ทีนี้มาดูประเด็นการเมืองกันหน่อยค่ะโอ้โหวันนี้เข้มข้นมากนะคะ
ในโลกออนไลน์อย่างทวิตเตอร์เนี่ยค่ะแฮชแท็ก
ไทยรักษาชาติขึ้นมาเป็นอันดับต้นเลยนะคะ
หลังจากที่มีข่าวไม่รู้ว่าลือหรือไม่ลืออย่างไร

คือกรกตเขากำหนดไว้ว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
ในการสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อแต่ละพักจะส่งกี่ชื่อก็ได้แต่ไม่เกิน๑๕๐คนนะคะ
แล้วก็บัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีแต่ละพักจะส่งกี่ชื่อก็ได้แต่ไม่เกินสามชื่อ
วันสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้ไทยรักษาชาติยังไม่ส่ง พลังประชารัฐยังไม่ส่ง
ไทยรักษาชาติมีข่าวออกมาเยอะมากในโลกออนไลน์มีถึงขั้นที่ว่ามีแถลงการที่ไทยรักษาชาติ
ต้องออกมาบอกว่าแถลงการปลอมนะอย่าไปเชื่อที่แชร์กันในโลกออนไลน์
คนก็เลยลุ้นไงลุ้นว่าเอ๊ะจะเป็นใครทีนี้ไทยรักษาชาติก็เลยบอกว่าให้รอพรุ่งนี้ค่ะ
นาฬิกาสิบนาทีจะไปยื่นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่กกต.
คือเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยไปยื่นบัญชีรายชื่อสสปาร์ตี้ลิสต์มาแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่ได้ยื่นรายชื่อนายกนะสสเขตเขาก็สมัครพรุ่งนี้วันสุดท้ายเหมือนกัน
แต่มีข่าวเมื่อวานมีข่าวหนักมากบอกว่าชื่อเดียวไทยรักษาชาติจะยื่นชื่อเดียว
ชื่อเดียวเนี่ยทีมข่าวก็ไปถามคุณจตุรนฉายแสงนะ
ก็เป็นประธานที่ปรึกษาก็เป็นแก่นำพักอะ
มีข่าวมาตั้งนานว่าจะเป็นคุณจตุรนนี่แหละใช่ไหม
ใช่คุณจาตุรนบอกว่าไม่ใช่ผมแน่
เพราะจนถึงตอนนี้ไม่เห็นมีใครเอาหนังสืออะไรมาให้เซ็นเลย
ไม่ได้มาถามไม่ได้มาจีบเทียบเชิญให้เป็นบัญชีรายชื่อนายกเลยอืมเนี่ย
ก็รอว่าจะมีหนังสือมาให้เซ็นหรือเปล่า
จนตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
ก็ไปถามนายนัทธวุฒิสายเกลือประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของไทยรักษาชาติ
ก็บอกแค่ว่าผมไม่ได้เป็นคณะกรรมการบริหารพักนะ
ก็ไม่รู้สิว่าจะเสนอชื่อใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ครับ นอกสำคัญนอกพรรคที่อยู่ในบัญชีชื่อนายกค่ะ เป็นเรื่องที่กรรมการบริหารจะประชุมกันแล้วก็มีมตินะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการบริหาร ก็ต้องรอให้ทางคณะกรรมการบริหารเป็นผู้ให้ความชัดเจนเรื่องนี้ครับ
เรื่องนี้ต้องรอให้มีความชัดเจนออกมาก่อนนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ว่ากรรมการบริหารก็จะเสนอรายชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรค
ก็คงจะรอความชัดเจนตรงนั้นครับ
มีใครอยู่ในรายชื่อบ้างคะ
ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะว่า
ต้องเป็นคณะกรรมการบริหารถึงจะมีการประชุมกัน
แต่ถึงจะเป็นใครก็ตามนะคะ
แต่ในโลกออนไลน์บอกว่าอย่างน้อยเนี่ย
ณตอนนี้ไทยรักษาชาติทุกคนรู้จักแล้ว

อย่างน้อยก็คนรู้จักชื่อพักแล้วอะ
คือพรุ่งนี้เนี่ย รายชื่อที่จะยื่นหนึ่งรายชื่อ

ไม่รู้ไงใช่แต่อย่างน้อยก็ดังแล้ว
ไทยรักษาชาติไงแฮชแท็กโอ้โห

ก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จากหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ด้วย

ใช่ค่ะคุณอภิษฎก็บอกว่าตอนนี้ก็อยากจะให้ประชาชนตัดสินใจนะคะ
ว่าอยากจะให้ใครเป็นสอสออยากสนับสนุนใครเป็นนายก
คือคุณอภิษฎพูดในลักษณะที่ว่าก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
เพราะว่ากระบวนการการเลือกตั้งคือมันเดินหน้าไปแล้ว
จะเป็นยังไงก็ตามมันมีกระแสข่าวหลายเรื่องอะค่ะ
เรื่องรัฐบาลแห่งชาติเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
คุณอภิษฎก็เลยบอกว่าทุกอย่างก็ว่ากันไปตามกระบวนการก็แล้วกัน

ให้ประชาชนได้ตัดสินใจก่อน
อยากให้ใครเป็นผู้แทนอยากให้พักการเมืองไหน
มีคะแนนเสียงมากสนับสนุนใครเป็นนายก
ก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับ

ไม่ครับผมผมว่าผมว่ากระบวนการการเลือกตั้งมันเดินไปแล้วนะครับ
ทุกคนก็มุ่งสู่ตรงนั้นนะครับ
ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องไปดู ผลการเลือกตั้งก่อนนะครับ
จะไปพูดก่อนผลการเลือกตั้งก็กระไรอยู่

เข้าสู่ ประชาธิปัตย์เขาก็ลงตัวไปเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งพักที่ก็จับตามองกันอยู่คือ
พรรคพลังประชารัฐนะที่ไปส่งเทียบ

ชื่อของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ
และนายอุตมะสวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ คุณสมคิดเนี่ย
ถอนตัวไปก่อนเลยคนแรกบอกไม่เอาแล้วไม่เป็นไร

คุณอุตมะถอนตัวต่อไม่เอาละ พลเอกประยุทธ์คนเดียวพอ โอ้โห
เมื่อช่วงเย็นค่ำถึงขั้นมีแถลงการออกมาเลย
ว่าที่ถอนตัวเนี่ยก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการแสดงเจตนารมณ์
ที่อยากเห็นการบริหารชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายทุกด้าน
ให้มีความต่อเนื่องราบรื่นสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
จึงจะสนับสนุนเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐ
เพียงรายชื่อเดียวในการดำรงตำแหน่งนายรัฐมนตรี
อันนี้คือหมายถึงว่าเหตุผลของคุณอุตมะที่คุณอุตมะถอนตัวเองนะ
ไม่ได้หมายความว่าพลเอกประยุทธ์รับแล้วนะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์นะครับวันนี้ใช้เวลาช่วงพักกลางวัน
เดินจากธรรมเนียบรัฐบาลไปตลาดนางเลิ้งไปรับประทานอาหารกลางวันนะ
ท่วงท่าก็ดูเหมือนเหมือนจะผ่อนคลายหน่อยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องอนาคตทางการเมืองของตัวเอง ขอให้ ฟังคำตอบวันพรุ่งนี้

อะไรต่างใช่ไหมใครไม่มีความผิดอะไรต่างมันก็ร่วมได้หมดอะ เพราะเราก็เป็นเป็นมิตรกับทุกพรรคอะไร คือถึงจุดหนึ่งถ้าถึงจุดหนึ่ง

ยกขัดข้องไหมครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว คือใครจะเดินถ้าเขาเดินสิบคนจะเดินสิบคนผมไม่ว่าอะไร

พลเอกประยุทธ์บอกให้ฟัง

เป็นคันดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐแล้วนะครับ

พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ตอบรับคำเชิญนะครับ
หลังจากมีสื่อสังคมออนไลน์ไปลงข่าวทำนองว่าตอบรับแล้วนะฮะ

ก็รอพรุ่งนี้เช้าทีเดียว

คือจริงแล้วพรุ่งนี้กรกตเองก็จะมีการแถลงข่าวคิกออฟ
ความพร้อมเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้

พรุ่งนี้ก็เลยรอลุ้นหลายเรื่องเลย